รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหา
ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
สนับสนุนโดยสถาบันความงามโชวาโย สายการ

พี่เนยก็ไม่รู้ว่าจะไปเต็มที่กันเมื่อไหร่แล้วล่ะค่ะ
หนูว่าดีในระดับต้นๆเลย
ภาพโดยองค์รวมมันดูไม่โอเค

จริง ๆ แล้วอะ เราคิดอย่างนี้นะ
จะบอกว่าคำเดียวสำหรับเธอคือไม่มีส
มันก็เลยทำให้

ซั่วอยู่ตรงนี้จนกระทั่งแบบ รำคาญ
และสำหรับสัปดาห์นี้ ผู้ที่ได้คะแนน สูงสุด คือหมายเลข

และก็ครั้งแรกของรายการของเราเช่นกันนะครับ ที่ สิบสี่ สาวงาม
ภายใต้คอนเซปต์เพราะผู้หญิงไม่ได้มีแต่ความสวย
แน่นอนนะครับ ภารกิจกิจกรรมนี้ต้องเข้มข้นขึ้นอย่างแน่นอน
และ สิบสี่ สาวงามของเราพร้อมแล้ว ไปดูกันว่าพวกเธอเป็นไงกันบ้างครับ
สาวงามทั้ง สิบสี่ ท่านสวัสดีครับ

สาวงามของเรานะครับ แต่มีท่านหนึ่งที่ค่อนข้างจะไม่เหมือนท่านอื่น

ถ้าคุณผู้ชมจำกันได้นะครับ สัปดาห์ที่แล้วทั้งแครอทและก็น่ารักเนี่ย
ปฏิบัติภารกิจแล้วได้คะแนนน้อยที่สุด
ส่วนผู้ชนะคะแนนสูงสุดนั้นคือน้องออนแอนและออนแอนเนี่ยก็ได้เลือกเอาน้องน่ารัก กลับเข้าไปร่วมปฏิบัติภารกิจกับเพื่อนๆต่อ
แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าน้องแครอทนี้จะหมดโอกาสปฏิบัติภารกิจกับเพื่อนๆนะครับ
เธอยังสามารถทำได้อยู่ แต่คณะกรรมการไม่สามารถที่จะให้คะแนนได้
แต่อย่าเพิ่งหมดหวังนะครับ ถ้าน้องแครอทของเราตั้งใจและมุ่งมั่นจริงๆ เพื่อนของเธอสามารถเลือกเธอกลับเข้ามา
และเพื่อให้สาวงามทั้ง สิบสี่ คนมีความรู้อย่างถูกต้องกับการเดินโชว์ตัวบนเวทีแห่งนี้
ซึ่งสำคัญมากนะครับสำหรับมือใหม่อย่างทุกคน
และที่สำคัญนะครับมันเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติภารกิจของสาวๆทุกคนในวันนี้ด้วย
จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันครับ
สิ่งที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะคะ
เพราะว่าทุกคนคือนางงาม ซึ่งจะต้องมีการโชว์ตัวบนเวทีเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
เพราะว่ากรรมการจะได้เห็นทุกคนในช็อตนี้นะคะ
แล้วก็ทุกคนจะต้องดูสง่างามทุกย่างก้าว
แล้วก็พร้อมกับความมั่นใจ แล้วก็อย่าลืมรักษาภาพลักษณ์ของตัวเองเอาไว้ให้ดีด้วยนะคะ
นี่นะคะคือจุดประสงค์ที่เราจะเริ่มต้นการเดินแบบบนเวทีอย่างถูกวิธีในวันนี้ค่ะ
ได้เทคนิคดีๆ จากรุ่นพี่ที่โชว์ลีลาสับเท้าบนเวทีระดับโลกมาแล้วอย่างโชกโชน

โรย

ยังไงก็อยากให้น้องๆทุกคนเต็มที่

เอาละครับ ดูเหมือนว่าสาวๆ นี้คงจะซักซ้อมกันมาเป็นอย่างดีแล้วใช่ไหมครับ

พร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจแล้ว เราไปฟังกฎและกติกากันครับ
เมื่อผู้เข้าประกวดปฏิบัติภารกิจตามโจทย์ที่กำหนดจนเสร็จสิ้น
คณะกรรมการทั้ง สี่ ท่านจะพิจารณาการให้คะแนน
โดยผลการตัดสินคือ ผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดจะเป็นผู้ชนะเลิศในสัปดาห์นั้น
และจะมีผู้ที่ได้คะแนนน้อยที่สุดสองคนสุดท้าย
ซึ่งจะถูกนำมารวมกับผู้ถูกแขวนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเป็น สาม คน
ซึ่งผู้ชนะจะมีสิทธิ์เลือกเพื่อนหนึ่งคนเพื่อกลับไปร่วมกิจกรรม
ส่วนอีกสองคนจะกลายเป็นผู้ถูกแขวนและถูกทำเครื่องหมายไว้ โดยการใส่ชุดที่แตกต่างจากผู้เข้าประกวดคนอื่น
สาวๆครับ เข้าใจกฎและกติกาแล้วใช่ไหมครับ

นั่นก็หมายความว่าพวกคุณนี่พร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจประจำสัปดาห์แล้วใช่ไหมครับ ใช่

เกิดพร้อมแล้ว ภารกิจประจำสัปดาห์นี้คือ
ทุกคนจะต้องเดินโชว์ในชุดว่ายน้ำ

คู่กับสัตว์ที่เขาเรียกว่า น่ารักที่สุดในโลกไง
นั่นก็คือสุนัขหรือว่าน้องหมา

น่ารักที่ไป
เมื่อเชิญนี้มันจะกำลังเล่นการง่าย
สุนัขก็จะยังเป็นความจำเป็นแค่กลัว
ชอบโกลเด้นเนี่ย
สาวๆครับแหมยิ้มกันใหญ่เลยสิ

เมื่อรู้ว่าต้องทำงานกับสุนัขนะคะ

เพราะว่าไม่ได้ชอบหมาอยู่แล้วอะค่ะ

หนูรู้ว่าถ้าหมาที่เขาเลี้ยงแล้วที่เอามา

มันจะไม่เดินตามเรา มันจะไม่เอาเราอยู่แล้ว

ในตอนนั้นพอเขาพูดแบบปุ๊บในหัวคิดเลย

มันไม่ใช่คนอะมันพูดไม่รู้เรื่องอะ
สาวๆได้เห็นโจทย์ประจำสัปดาห์แล้ว

กติกาของเรานะฟังให้ดีนะครับ

ของคุณที่คุณเลือกเนี่ยไปกลับสองรอบทำยังไงก็ได้
ต้องไปกลับสองรอบนะ แค่นั้นเองแล้วให้คณะกรรมการตัดสิน
และเราจะให้เวลาสาวงามทุกคนเลยนะครับ สิบ นาที
ได้ทำความรู้จักคุ้นเคยกับคู่เดทคู่ใหม่ของคุณนี้
โอเคป่ะ เอานะและเพื่อเป็นความแฟร์ เฮ้ย
คือผมไม่สามารถให้คุณวิ่งไปเลือกตัวที่คุณชอบได้ เพื่อเป็นความแฟร์
เราจะให้สาวๆเนี่ยได้จับฉลากกันแล้วกันว่า
คุณจะได้เดินคู่กับน้องหมาตัวไหนครับ วิธีการจับฉลากมีดังนี้
จากเมื่อวานนี้ที่เราไปทำกิจกรรมกันมา เราจะเปิดโอกาสให้คนที่ได้คะแนนมากที่สุดจับก่อน
กันแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆ จนคะแนนที่น้อยที่สุดได้จับคนสุดท้าย
สาวๆเข้าใจกติกานะครับ หนูดีใจนะ หนูตื่นเต้น
คือเห็นหมาสุนัขเดินเข้ามาคือหนูก็รู้สึกโอ๊ยหนูอยากเล่นกับมันอะ
โหจะทำได้เหรอวะ แล้วก็คิดอีกว่าโอ้โหถ้าได้หมาตัวใหญ่นี่ซวยเลยนะ
คือเราคิดว่าหมาตัวใหญ่จะต้อง control ยากแน่ๆ ใส่ชุดว่ายน้ำเดินจูงสุนัขก็รู้สึกแบบเฮ้ย
จะทำได้ไหมอะโดยปกติแล้วก็สุนัขก็ไม่ได้มีส่วนมาเกี่ยวข้องอะไรกับชีวิตประจำวันมากนักสักเท่าไหร่อะ

ถ้าไม่เต็มที่วันนี้พี่เนยก็ไม่รู้ว่าจะไปเต็มที่กันเมื่อไหร่แล้วล่ะค่ะ